คนสุดท้ายที่ยังอยู่แล้วก็วางเวงเหลือเกิน

วันนั้นผมใส่เสื้อสีน้ำเงินวันนี้ผมก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินอีก ถูก
มันจะเป็นลางอะไรหรือเปล่าอีฉันไม่เล่นเลย
ครั้งที่แล้วที่ผิดนี่ปีหนึ่งกว่าจะได้มาครั้งต่อไปต้องอีกชาติหนึ่งเลยใช่ไหม ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊ก ค่ะใช่ค่ะ

แบบทำให้น้องนึกถึงนางเอกละครพื้นบ้านเลยอะ

ความมั่นใจ ขนาดไหนครับ

ร้องได้ให้ล้าน